เหนื่อยอาจจะท้อแท้บ้างอยากให้ดูคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ
เรามีครบ สามสิบสอง แต่ว่าบุคคลในคลิปนี้เขามีไม่ครบ
ขาไม่มีสองข้าง แต่สิ่งที่เขาทำได้นั้นเก่งกว่าคนที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง หลายเท่าเลยทีเดียว

ถามว่าไม่มีขาเล่นฟุตบอลไม่ได้เหรอ?
เล่นได้สินี่ไงเขาโชว์เดาะบอลและถามว่า
คุณบางคนใช้ขาดอนได้ไม่เท่านี้เลยนะ แล้วนี่ใช้มือใช้หลังมือคือ นั่นน่ะสิ
สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้โลกออนไลน์แห่แชร์กัน

คลิปนี้โพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คคุณสมศักดิ์ทุมทองนะคะ

เมื่อวานไปเดินเล่นที่ตลาดซอกกราวถนนคนเดินจังหวัดบุรีรำ

บอกเลยว่าไม่ยอมแพ้ในโชคชะตาจริง
ถึงแม้พี่เขาจะไม่มีขาทั้งสองข้าง
แต่พี่คนนี้ใช้แขนควบคุมลูกฟุตบอลได้อย่างน่าทึ่งมาก

ส่วนมากเราจะเห็นคนเล่นบาสชอบทำแบบนี้กันเนาะ

คือเขาทำได้หมดเลยดอกฟุตบอลก็ทำได้
ซึ่งทางหน้าของคุณสมศักดิ์บอกเลยว่า
กดไลค์พร้อมกับปรบมือให้ดังเลยจริง

บางคนเลือกเกิดไม่ได้บางคนเลือกเผชิญชะตาชีวิตไม่ได้ว่า
เราจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบ้าง

จะอยู่กับมันยังไงหาทางออกยังไง

แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน